โปรดติดตามตอนต่อไป

มาดูรายละเอียดเรื่องของโครงสร้างคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจกันหน่อย
เพราะว่านายกเนี่ยเซ็นคำสั่งแต่งตั้งมาแล้ว สามสิบหก คน
มีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์อดีตผบสูงสุดเป็นประธาน
มาดูกันหน่อยว่าตำรวจเขาคาดหวังอะไรกันจากการปฏิรูปครั้งนี้
แล้วคณะกรรมการจะต้องเริ่มต้นที่ตรงไหน

ขอบคุณครับ คุณมิ้นครับ คุณก๊อฟครับ

คลอดมาแล้วเมื่อวานวันนี้หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่อง
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจเยอะนะครับ
ก็เป็นไปอย่างที่รองวิศนุเคยบอกผม
แล้วผมเคยนำมาพูดในรายการนี้ว่า
คนที่จะเป็นประธานเนี่ย
ต้องไม่ใช่ตำรวจและไม่เคยเป็นตำรวจ
คราวนี้ก็ไปหวยออกที่พลเอกบุญสร้าง เนียมประดิษฐ์
อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เป็นนายทหารที่เป็นที่ยอมรับคนหนึ่งในกองทัพ
เป็นนายทหารมือสะอาด เป็นนักวิชาการเรียนเก่งครับ
ไปสอบเนี่ยได้ที่หนึ่งที่สองมาตลอดแถวนี้
ผมเองก็รู้จักกับพลเอกบุญสร้าง
ก็คิดว่า ในบุคลิกส่วนตัวการทำงานไม่น่ามีปัญหา
เรื่องของคณะกรรมการ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนิดหน่อย
เพราะว่านอกจากประธานแล้วเนี่ย มีกรรมการที่มาโดยตำแหน่งอีกห้าคน
มาโดยตำแหน่งก็แปลว่าใครมาเป็นตรงนี้ก็ต้องมาเป็นกรรมการชุดนี้
ถึงแม้ว่า พ้นตำแหน่งไปแล้วคนมาใหม่ก็ต้องมาเป็นแทน
คนนี้ก็มีประหลัดกระทรวงการคลัง

ประหลัดกระทรวงมหาดไทยสามประหลัด
แล้วก็เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม

นี่เป็นโดยตำแหน่ง

ทีนี้กรรมการที่เขาเรียกว่าเป็นกรรมการฝ่ายตำรวจ

ผมไม่ลงรายละเอียดในชื่อทั้งหมด
แต่ว่าในสิบห้าคนนี้
มีคนที่ เป็นตำรวจอยู่ในปัจจุบัน สองสาม คนเท่านั้นแหละครับ

นอกนั้นเนี่ยเป็นตำรวจที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
พ้นหน้าที่ไปแล้วทั้งสิ้น

คนที่อยู่ในราชการก็มีพลตรวจเอกปัญญามาเม่น

มีพลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชาญบัญชา รองผบตร.
อกนั้นก็เป็นตำรวจที่ พ้นหน้าที่ราชการไปแล้ว

นี่เป็นกรรมการในชุดของมาจากฝ่ายตำรวจ
มาจากฝ่ายตำรวจสิบห้าคน
ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่า
คนที่ไม่เคยเป็นตำรวจและไม่เป็นตำรวจ
ที่เรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
ฉะนั้นมุมมองในการที่จะปฏิรูปตำรวจ

มีตั้งแต่คุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขากพร อธิการบดีธรรมศาสตร์อาจารย์สมคิด
มีอดีตรองประหลัดกระทรวงมหาทัยชื่อมนุษย์วัฒนโกเมน
มีคุณมานิดสุขสมจิตที่ปรึกษาสมาคมนักข่าว
มีนางเบญจวรรณ สางนิทรอดีตเลขากพคุณสุประชัยยาวประภาสนายกสมาคม โรงเรียนนายร้อยตำรวจ
นายประดิษฐ์วรรณรัฐอดีต อธิการบดีนิด้า
นายธานิตเกรดพิทักษ์อดีตรองประธานศาลดีกา
นายเข็มชัยชุติวงศ์รองอายการสูงสุด
พลอากาศเอกอิทธิพรสุภวงศ์ อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
นายอมรวนิชวิวัฒน์มาในตำแหน่งของอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬา
พลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคง
และนายวัญชัยบุญบำรุง รองเลขาธิการกรรมการกฤษฎีกา

รวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบหก ประธานหนึ่งฝ่ายตำรวจสิบห้าฝ่ายกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสิบห้า
นี่เป็นรายชื่อที่ได้รับการเปิดเผยออกมาวันนี้
มีความคิดความเห็นหลายคนตามมาเยอะแล้วครับ
แต่ว่าผมคิดว่าความคิดความเห็นของคนสองคนนี้ ก็พอฟังได้ครับ
คืออาจารย์สุริยสัยกตศิลาตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต
คือทั้งสองคนนี้เขาบอกว่าดูรายชื่ออดีตนายตำรวจ
ที่มาเป็นกรรมธิการเป็นกรรมการในฝ่ายตำรวจแล้วเนี่ย
ไม่เห็นรายชื่อว่าคนเหล่านี้เคยแสดงทัศนคติ
เคยแสดงความคิดความเห็นเรื่องการปฏิรูปตำรวจให้เป็นที่ประจักษ์มาก่อน
คือไม่เคยได้ยินว่าคนที่มาเป็นกรรมการพวกนี้
เคยแสดงทัศนคติไว้ยังไงเรื่องเป็นตะรูปตำรวจ
เคยเสนอแนะไว้บนเวทีไหนไหม
เคยเขียนบทความลงที่ไหนไหมว่าจะปฏิรูปตำรวจยังไง

แต่ว่าคนที่เคยมีทัศนคติเคยเขียนบทความเคยแสดงความเห็นเรื่องปฏิรูปตำรวจ
คนน่าจะอยู่ในกรรมการชุดนี้

พลตำรวจประทินสันติประพบอย่างนี้
พลตำรวจเอกวสิทธิเดชกุญชรอย่างนี้
พันธุ์ตำรวจเอก วิรุษศิริสวัสดิบุตรอย่างนี้
หรือแม้กระทั่งนักวิชาการอย่างอาจารย์สังสิทธิ์พิริยรังสรรค์อย่างนี้

เคยเป็นอนุกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ในยุคที่มีสปชใหม่
ฉะนั้นเออเสียดายว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เข้าไป
แต่เขาอาจจะเห็นว่าคนเหล่านี้สุดโต่งไปหน่อย
ไปเดี๋ยววงแตกแค่นั้นก็ไม่เอาดีกว่าก็ว่ากันไป
แต่ว่าทั้งสองท่านนี้เขาบอกว่าน่าเสียดาย
ทีนี้ แนวทางของการปฏิรูปเนี่ย
เขาเขียนไว้ชัดสี่ห้าข้อ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเสนอแนะไว้ก็คือว่า
แนวทางการปฏิรูปด้านต่างเนี่ย

ที่จะไปเอางานที่สปชสปทเคยทำไว้

เพราะเขาอุตส่าห์ศึกษาปัญหาเข้าไปถามความเห็น
เขาไปโอ้โหไปทำอะไรมาตั้งเยอะแยะเสีย

แต่แนวทางการปฏิรูปตำรวจเนี่ย อย่าเชียวนะครับ
อย่าไปเอาแนวทางของการปฏิรูป
ของคณะกรรมการตำรวจชุดก่อนมาเอาชนะครับ

เคยตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นตำรวจล้วน
ไปศึกษาดูซิว่าควรจะปฏิรูปตำรวจยังไง
ผลของคณะกรรมการชุดนั้นเขียนไว้ชัดเลย
ปฏิรูปตำรวจ ทำให้ตำรวจใหญ่ขึ้น
ให้พบตรเนี่ยมีฐานะเทียบเท่าประหลัด
ให้กองบัญชาการเนี่ยมีฐานะเทียบเท่าอธิบดี
เช่นอธิบดีกรมตำรวจนครบาน
อธิบดีกรมตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นี่เอากันถึงขนาดนั้น
อันนี้แนวทางปฏิรูปตำรวจที่ตำรวจตั้งขึ้นมาเองนะ

อย่าไปอย่าไปเอามาเป็นเชื้อครับ

หรือแม้กระทั่งแนวทางของสปทเนี่ย
ที่ออกมาจากคณะอนุกรรมการชุดหนึ่งเนี่ย
ที่พลตำรวจเอกบุญเรืองผลพาณิชย์ออกมาเปิดเผย
ว่าถ้าจะปฏิรูปตำรวจให้เพิ่มสวัสดิการตำรวจ
เงินดงเงินเดือนโอ้โหแพงกันเป็นเท่าตัว

ให้โอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรม
ให้เหตุผลว่าจะได้ทำงานสอดคล้องกับสารอายการ
อันนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วมัน มันปฏิรูปตรงไหนอะ

มันต่างอะไรกับที่เคยอยู่กับกระทรวงมหาดไทยในอดีต
ฉะนั้นอย่าเอามา
ถ้าเอามาเป็นโครงแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง
ต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องเริ่ม
ต้นใหม่ นี่ก็บอกว่า คณะกรรมการชุดนี้
ถ้าจะเอาเนี่ยถ้าจะเอามาเป็นเชื้อบ้างนะ
ไปเอาที่พลเรือเอกพระจุลตามประทีบ
เคยเสนอไว้ ช่วงที่มีสปชใหม่

เคยเสนอไว้เอออันนั้นเข้าท่า
แต่ว่าเขาบอกว่าอย่างนั้นหักมุมมากเกินไป
เขาไม่เอา เขาไม่เอา
ฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น

หลังจากการปฏิรูปตำรวจ

ถ้าถามประชาชนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

ตั้งด่านลีดไถหาเงิน
เขาบอกเออถ้าหลังปฏิรูปเนี่ย เรื่องแบบนี้ยังจะมีอยู่ไหม
ผู้ประกอบการสถานบริการทั้งหลาย
ก็ไม่อยากให้ตำรวจมาเรียกเก็บสวย
หรือต้องส่งสวยให้ตำรวจ
ธุรกิจบางประเภทเป็นธุรกิจสีเทา
ก็ไม่อยากให้ตำรวจมาวอแวร์
หรือไม่ต้องมากอะสดร้อนเนี่ย
ธุรกิจที่ประกอบด้วยใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ย
เขาก็ไม่อยากให้ตำรวจหลายหน่วยมาเยี่ยมเยี่ยนเขาบ่อย
ไม่ต้องมาเยี่ยมไปไกลเลย

ก็จะมีความเห็นหลากหลายต่างกัน
ประชาชนที่ตกเป็นคดีขึ้นโรงพัก

เขาอยากเห็นความยุติธรรมในการทำสำนวนการดำเนินคดี
ไม่ว่าคู่กรณีจะเส้นใหญ่แค่ไหนจะมีเงินมากแค่ไหน
เขาหวังว่าเขาจะได้รับความยุติธรรม
นี่ความคาดหวังตำรวจของประชาชนที่มีต่อตำรวจนะ
แต่ทีนี้ประชาชนอย่าเอาแต่ได้ครับ

ประชาชนจะต้องปฏิรูปตัวเองด้วย
เหตุผลที่เกิดสวยขึ้นมาเพราะประชาชนทำผิดกฎหมาย
มอเตอร์ไซค์ทำผิดกฎหมายไม่ต่อทะเบียนทำเสียงดัง

สุดท้ายขึ้นมาคุณก็ต้องไปให้เงินเขา
รถกระบะรถบรรทุกก็บรรทุกเกิน

ฉะนั้นภาคประชาชนเนี่ยจะต้องเริ่มกดต้นก่อนว่า
ถ้าเขาปฏิรูปตำรวจกันจริงจัง
คุณจะต้องไม่ทำผิดกฎหมาย
เพราะที่คุณทำผิดกฎหมายใช่ไหมล่ะ
คุณต้องยอมจ่ายสวยแล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
สถานบริการเปิดเกินเวลา
เปิดไปถึงตีสี่ตีห้าบางแห่งปิดไฟ
ข้างหน้าข้างในกินกันถึงรุ่งเช้า

เวลาเขาไปจับคุณก็ต้องจ่ายเงินให้เขา
ถ้าคุณเลิกทำผิดกฎหมาย

ก็คุณทำผิดกฎหมายทั้งนั้น
พอสุดท้ายขึ้นมาก็เกิดระบบส่งสวย

เอาไหมล่ะถ้าเขาปฏิรูปตำรวจกันสำเร็จ
ประชาชนคนที่เป็นเจ้าของบริการทั้งหลาย
ไม่ทำผิดกฎหมายเคารพกฎหมาย
ถ้าอย่างนี้สังคมจะน่าอยู่ขึ้น สังคมจะน่าอยู่ขึ้น
ประเทศที่ตำรวจเขาไม่รับสวยเนี่ยไปดูเถอะ
ก็เพราะว่าประชาชนเขาเคารพกฎหมายทั้งสิ้น

และถ้าทำผิดคุณต้องยอมจ่ายจริง
จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด
ไม่ใช่ว่าคุณทำผิด

พอเขาจะให้ใบสั่งคุณก็ยอมจ่าย๑๐๐
เพราะถ้าเจอใบสั่งฝ่าไฟแดงคุณต้องจ่ายห้าร้อย

คุณไปสร้างระบบอย่างนี้ไว้
ก็เกิดระบบลีดไถตามมาไง
แต่ถ้าต่างประเทศเขาเจอทำผิดกฎหมาย
เขายอมไปจ่ายเงินตามที่กฎหมายกำหนด

คนที่ประกอบอุตสาหกรรมและใช้แรงงานต่างด้าวตอนนี้
เขายืดเวลาไปหกเดือน
พอหลังจากภายหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่
คุณต้องไปลงทะเบียนให้ครบทุกคน

ถ้าคุณยอมลงทะเบียนครบเขาปฏิรูปตำรวจกันสำเร็จ
ตำรวจก็ไม่ไปรีดไปไถคุณก็ไม่ทำผิดกฎหมาย

แต่ถ้าตำรวจไม่ไปรีดไปไถแต่คุณยังทำผิดกฎหมายอยู่
ก็เท่ากับว่าการทำผิดกฎหมายยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น

มันต้องตบมือพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ
ฉะนั้นในภาคประชาชนเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าเขาปฏิรูปตำรวจ ให้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการได้
และภาคประชาชนให้ความร่วมมือในการเคารพกฎหมาย
สังคมน่าจะอยู่ขึ้น
คืออย่าไป อย่าไปคาดคันเอาแต่ตำรวจอย่างเดียว
ประชาชนนี่แหละครับจะต้องให้ความร่วมมือ
นี่ก็ผมก็คาดหวังว่า คณะกรรมการชุดนี้

เพราะรัฐมนูลบอกว่าต้องปฏิรูปหลังหนึ่งปี
รัฐมนูลออกนี่รัฐมนูลออกมาแล้วสามเดือน

กว่าจะตั้งโครงได้อะไรได้เอานะ

เราก็คาดหวังว่าจะได้เห็นวงการตำรวจดีขึ้นครับคุณ

คือประชาชนเองด้วยที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง

ประชาชนเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดีด้วยกัน
เพราะถ้าไม่มีคนให้มันก็ไม่มีคนรับ

อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับประชาชนทุกคนเลยที่อยากจะเห็น
การปฏิรูปตำรวจอยากเห็นวงการตำรวจเปลี่ยนแปลง
กลับมาดูที่เราด้วยว่าเราได้ให้ความร่วมมือ ตัวเองด้วย